เขาเป็นคู่ที่หลอกทำทองคำปลอม

ทำทองคำแล้วก็ยัดไส้เป็นเนื้อเงินนะครับ

เอาไปที่ร้านรับจำนำก็มีเหมือนกัน

สำหรับคู่สามีภรรยาคู่นี้นะครับ

นายวีรยุทธ์รวงพึ่งอายุ สามสิบสี่ ปี

ปันอันอายุ สามสิบสอง ปีครับ

พร้อมกับตำรวจภูทรดอยสะเก็ดนำ
เข้าจับกลุ่มสองสามีภรรยานี้นะครับ

แล้วนำไปหลอกขายแล้วก็นำไป
ตามร้านจำนำทั่วภาคเหนือ

อุปกรณ์ที่ใช้ทำสร้อยคอทองคำปลอม

แล้วก็ตราสำหรับการตอกตะขอ

อีก สิบเจ็ด ยี่ห้อรวมอยู่ที่บ้านของสามีภรรยาคู่นี้
จากการสอบถามเนี่ยก็ทราบว่าทั้งสองคนนั้นเช่ารถยนต์จากร้านรถเช่าในตัวเมือง
แล้วก็นำสร้อยคอที่ยัดไส้เนื้อเงินนะครับไปหลอกขายที่ร้านทองสินไพศาล
แต่เมื่อนำไปตรวจสอบแล้วพบว่าอ้าวเป็นสร้อยคอทองคำปลอมเป็นทองยัดไส้เนื้อเงิน
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปติดตามพฤติกรรมแล้วก็จับกลุ่มได้ที่ห้องพักนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้ก่อเหตุเป็นขบวนการนะครับ
คบหากับนายวีรยุทธ์ได้ไม่นานเอง
หลังจากที่เลิกรากับสามีเก่าซึ่งเป็นช่างทอง
จึงไปเช่าบ้านผลิตทองคำปลอม
เส้นละหนึ่งบาทบ้างสองบาทบ้าง

เพราะถ้ายิ่งใหญ่มันอาจจะตรวจสอบได้ง่าย

และวิธีการตรวจสอบก็ไม่ได้ยากมากนักนะครับ

ดังนั้นเน้นเป็นเส้นน้ำหนักน้อยๆ เล็ก
ไปร้านทองทำทีเป็นร้านจำนำ
โรงจำนำจะนำไปจำนำเอาเงินมาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปเช่ารถนำไปจำนำบ้างแลกเปลี่ยน

สุดท้ายถูกตำรวจจับกุมได้ในที่สุดนั่นเองครับ
ร้านทองโรงรับจำนำเนี่ยเขาดูแป๊บเดียวนะ